สำหรับการสืบสวนติดตามจับกลุ่มคดีนี้
นะครับ ท่านผู้บัญชาการตำรวจ ภูธรภาคสอง
แล้วก็ท่านผู้บังคับการศูนย์สืบสวน
ท่านผู้การตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรี
แล้วก็ศูนย์พิสูจน์หลักฐานนะครับ
ทั้งหมดเนี่ยได้ช่วยกันแกะรอย
นะครับมีนาคม สิบโมงสิบสามนาทีนะครับพวกเราก็แกะรอยกันมาหนึ่งเดือนเต็ม
สรุปได้ก็คือเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ย เมษาเราก็ปฏิบัติการนะครับ
ก็มีการ ตรวจค้นจับกุมต่างๆรวบรวมพยานหลักฐานเท่าที่ดำเนินการได้
ชุดหนึ่งเราได้แถลงต่อสื่อมวลชนไปแล้วนะครับต่อมาในหนึ่ง
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาคนสำคัญนะครับที่เข้ามา ใช้ปืนอาวุธปืน
นะครับมาจี้แล้วก็เอาเอาเงินไปเนี่ย ห้าล้านสี่แสนกว่าบาทนะครับ
ก็ ให้การรับสารภาพแล้วก็อยากที่จะ มาทำแผนนะครับ
เพื่อเป็นอุทาหรณ์เตือนใจ แก่ ประชาชนทั่วไปหรือคนร้าย
ที่คิดจะก่อเหตุนะครับว่าแม้ว่าเขาจะวางแผน
อย่างดี นะครับสลับซับซ้อนนะครับมาพอสมควรนะครับ
ก็ทำให้พวกเราอาจจะเสียเวลาแต่หมายความว่าพวกเราก็สามารถจะ
แกะรอยติดตามจับกุมเขาได้นะครับอยากให้เขาพูดใจเขาเองเลยนะครับ
เอาหนึ่งว่าไป ครับ สวัสดีครับก่อนอื่นผมต้องขอ เอ่อ
ขอโทษพ่อแม่พี่น้องและท่านเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกท่านที่ผมทำให้ เอ่อ
มีเรื่องมีราวและ ทำให้สังคม คือเกิดความสะเทือนขวัญ
แล้วก็ทำให้ พวกท่านตำรวจ ทุกท่านต้องเหน็ดเหนื่อยกับตัวผม
เอ่อ คือผมวางแผนมาอย่างดีคือเป็นปีแต่ว่าสรุปแล้วก็

ด้วยมีเหตุจำเป็นบางอย่าง แต่สรุปผลสุดท้ายไม่ว่าจะวางแผนยังไง
ผมก็ต้องขอยกย่องท่านตำรวจไทย ว่าวางแผนยังไงก็สู้ท่านไม่ได้หรอก
คือ เอ่อท่านก็ได้ให้โอกาสอะไรดีๆผมหลายอย่างคือให้พูด
ให้สารภาพให้สำนึกโดยเฉพาะท่านรองตาย
ท่านปัญญาและท่านธเนศ และท่านผู้การ ผู้การแจ๊ส
ท่านได้ พูดให้ผมได้เข้าใจว่า เรามีความสามารถ
แต่เรามาใช้ในทางที่ผิด คือมันก็ เป็นพิษเป็นภัยต่อสังคม
ซึ่งอาจจะทำให้คนอื่นลอกเลียนแบบได้แต่ว่า ผมขอบอกเลยว่า
อย่าดีกว่า เพราะว่าผมวางแผนมาอย่างดี
ก็ยังไม่สามารถสู้ได้ วางแผนยังไงบ้างอะคะ วางแผนตั้งแต่ใช้เอ่อ
สลับขาหลอกคือตั้งแต่เช่ารถตู้บรรทุกมอเตอร์ไซค์
แล้วก็เปลี่ยนแปลงโฉมทุกอย่างทะเบียน สติกเกอร์หมายเลข
ทุกอย่างที่ผมผมเตรียมการมา คือคิดทีแรกก็แค่คิด
พอคิด เอ่อยิ่งเห็นว่า เอ่อ
เวลาเห็นบริษัทแซมโก้มาเติมเงินตามสาขาต่างๆ
ก็เห็นว่าเออบุคลากรและความความเอ่อความการรักษาความปลอดภัย
แล้วความรอบคอบ ค่อนข้างหละหลวม เพราะผมก็สังเกตดูหลายบริษัทแล้ว
ซึ่งกรุงไทยก็มีคนคุมปืน เอ่อกสิกรมีคนคอยคุมเชิง ถือปืนพกปืน เอ่อ
ซึ่งแซมโก้ผมก็เห็นก็มากันแค่สองคนทุกสาขา ก็เลยเป็น จุด เอ่อ
ที่ทำให้ผมคิดที่จะลงมือกับบริษัทแซมโก้